เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์คนร้ายปล้นเพชรกันหน่อยนะคะ
ตำรวจสนเพชรเกษมจับตัวคนร้ายปล้นเพชรมาได้แล้วหนึ่งจากสามคนนะคะ
ขณะที่กำลังหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิก็มีการส่งตัวฝากขังในวันนี้ค่ะ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพนะคะว่าร่วมกับคนที่รู้จักกันวันเดียวเองเข้าก่อเหตุค่ะ
จากเหตุการณ์ที่มีสามคนร้ายเนี่ยนะคะใช้อาวุธปืนก่อเหตุปล้นเพชรและของหลุดจำนำ
ค่าความเสียหายประมาณห้าล้านบาทและทำร้ายร่างกายนายสิริชัย
อาศัยพาณิชย์วัย หกสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านจนได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสิริชัย ปากซอยเพชรเกษม หกสิบสาม นะคะ ช่วงเช้าของวันที่ สอง พฤษภาคม บ่ายวันที่
มาค่ะเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวนายนบอนันต์ภูสิตรุ่งโรศวัยห้าสิบสองปี
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยได้ที่หมู่บ้านหนองคอนไทยในตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองชายภูมิ
จับได้พร้อมของกลางหลายรายการเลยนะคะและเช้าเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวน
สนเพชรกะเสมได้ควบคุมตัวนายนบอนันต์มาฝากค้างต่อสารอาญาธนบุรี
ข้อหาปล้นทรัพย์ค่ะนายนบอนันต์สวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วก็สวมหมวกสีเขียวปิดบังใบหน้าเนี่ยนะคะ นายนพอนันต์ให้การนะบอกว่า
ตัวเขาไม่ได้กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ได้มีหนี้สินแล้วก็ไม่ได้เล่นการพนันด้วย
ตำรวจก็งงว่าเอ้าแล้วไปปล้นเขาทำไมคือส่วนใหญ่โจรปล้นเพชรปล้นทองอะไรแบบเนี้ย
มักจะติดพนันติดยาเสพติดติดเหล้ามีหนี้มีสินอะไรถูกไหมคะ
คนนี้ไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่าเขาทำเพราะเขาไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน
และไม่มีเงินซื้อนมให้หลานค่ะถามว่าแล้วผู้ก่อเหตุอีกสองคนล่ะเป็นใคร
เขาบอกเพิ่งรู้จักกันรู้จักกันได้แค่วันเดียวเองอยู่ข้างบ้านกัน
คุยกันแล้วก็เลยตัดสินใจร่วมกันก่อเหตุแต่ว่าทรัพย์สินที่ได้เนี่ย
บอกว่าเขายังไม่ได้นำไปขายนะคะ